ในวันนี้ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของจีนนะคะ

การซื้อเครื่องรางของขลังสำหรับการพกพาชิ้นเล็กนั้น
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะช่วยเสริมสิริมงคลตลอดทั้งปี

จะช่วยแก้ชงและคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากพยันตรายด้วย
ติดตามจากรายงานคุณชฎารัตน์โภคาธนวัฒน์ค่ะ
เครื่องรางสีทองเหลืองขนาดพกพารูปทรงสัตว์มงคลต่าง
เป็นที่นิยมในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีน
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้
หลายคนมาหาซื้อตามร้านขายเครื่องราง
เพื่อเป็นเคล็ดแก้ปีชงค่ะ ตรุษจีนค่ะเพราะว่าปกติคนคนที่เขามาเดินนี่เขาก็จะเดินทั่วๆไปแต่ปีทุกปีเขาจะมาเดินไหว้เจ้ากันแล้วก็จะมาเอ่อ จะมาเสริมดวงด้วยแล้วก็มาเอ่อเป็นเหมือนก็ทำให้
ไชน่าทาวน์ปีนึงจะมีแค่สามวันที่จะมีคนเดินแบบว่าเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเครื่องรางรูปม้าสีทองเหลือง
เป็นที่นิยมในกลุ่มคนเกิดปีขาน

มีความเชื่อว่าดวงชะตาจะอ่อนแรงลง

ม้าเป็นสัตว์มงคลของคนเกิดปีขาน

ไม่ให้สิ่งร้ายเข้ามาในชีวิตค่ะ

ตามตำราของมงคลแนะนำให้พกเครื่องรางรูปมังกร
คนเกิดปีมะเสงแนะนำให้พกฮกลกซิล
ส่วนคนเกิดปีกุลแนะนำให้พกหมวนป้อ

ก็จะนิยมมาซื้อเครื่องรางชิ้นเล็ก
คุณน้าค่ะอย่างหนูอะค่ะเกิดปีระกาจะต้องใช้เครื่องรางแบบไหน
อะคะ เออของน้องก็ใช้เต่ามังกรนะคะ

มันหมายความว่ามี อำนาจวาสนานะคะ แล้วก็มีอายุยืนยาว ค่ะ

ก็จะมีเป็นเต่าเป็นเต่าธรรมดาแล้วก็มีมี มีเงินหนุนนำ
ทำให้เรา ประสบความสำเร็จในชีวิตและมีอำนาจวาสนาหน้าที่การงาน
ก็จะเจริญ ขึ้น จะเจริญ

อกจากนี้ยังมีเครื่องรางเสริมมงคลอื่นที่ขายดีในช่วงเทศกาลตรุษจีน
อย่างโมบายประดับบ้านทรงบุ้งกีและปลา
ชาวจีนเชื่อว่าจะช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ ก็มาซื้อของที่เป็นมงคลนะลูกนะ

เวลาเอาไปแล้วมันมีความหมายให้เขาได้ดี
มีเงินมีทองร่ำรวย

เขาช่วยเรามีบุญคุณกับเราอย่างนี้ใช่ไหม
ส่วนโคมไฟสีแดงที่ชาวไทยเชื้อสายจีน

ตามความเชื่อว่าจะนำแสงสว่างมาให้

จะทำให้แสงไฟนั้นโชดช่วงเสมอ
โคมไฟสีแดงจึงเป็นอีกสิ่ง
ที่ได้รับความนิยมในช่วงปีใหม่จีน

ที่มาควบคู่กับการทำมาหากิน

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน